เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันตรุษจีน
เป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนตามปฏิทินจีน

แต่ละพื้นที่ก็โอ้โหฉลองกันคึกคักสนุกสนาน

ผู้คนก็ต่างไปร่วมขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของปีใหม่นี้นะคะ
รวมไปถึงไปร่วมชมขบวนพาเรทนานาชาติ
ที่เป็นสุดยอดการแสดงแล้วก็ถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของการฉลองตรุษจีน
อย่างเต็มรูปแบบบนเกาะฮ่องกงกันด้วย
ไปติดตามบรรยากาศพิเศษนี้กันค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศความคึกคักของชาวฮ่องกง
ที่กำลังตั้งอกตั้งใจโยนผลส้มจำลอง
ที่ผูกติดกับกระดาษขอพรสีแดง ให้ลอยขึ้นไปเกี่ยวบนกิ่งก้านของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ในงาน Well Wishing Festival ในวัดถิ่นเฮ้าของเขตไตโป ซึ่งถือเป็นประเพณีการขอพรตามแบบฉบับของชาวฮ่องกง
ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างช้านาน
และนับเป็นวิธีการเริ่มต้นศักราชใหม่อย่างเป็นสิริมงคล
ที่ได้รับความนิยมในหมู่ชาวฮ่องกงทุกเพศทุกวัย
วิธีการขอพรต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เริ่มจากการเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษสีแดง
นำคำอธิษฐานไปโยนให้เกี่ยวเข้ากับกิ่งก้านของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ถ้ายังไม่ได้ในครั้งแรกก็ลองจนกว่าที่คำอธิษฐานจะขึ้นไปเกี่ยวบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
เมื่อคำอธิษฐานขึ้นไปเกี่ยวบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีขอพรเอาฤกษ์เอาชัยรับปีใหม่จีน
ยังมีกิจกรรมขอพรเอาเลิกเอาใช้รับวันแรกของปี
ด้วยการรับประทานเมนูมงคลผูนชอย
เพราะชาวฮ่องกงได้ผูกความเชื่อในเรื่องความเป็นสิริมงคลของชีวิต
ผ่านกิจวัตรประจำวันทั่วไป
อย่างการรับประทานเมนูผุ่นชอย
ซึ่งเป็นอาหารเจที่ประกอบไปด้วยวัตถุดิบนานาชนิด
ที่เมื่อออกเสียงตามภาษาจีนกวางตุ้ง
จะไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายมงคล
ทำให้ผู้ที่ทานเมนูผุ่นชอย มีชีวิตที่มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย โชคดี ตลอดจนมีลูกหลานสืบไปอีก ห้า รุ่น
อีกหนึ่งกิจกรรมที่หากไม่เข้าร่วมจะถือว่ามาไม่ถึงเกาะฮ่องกง
ที่เต็มไปด้วยการแสดงตื่นตาตื่นใจ ทั้งจากชาวฮ่องกงและชาวต่างชาติ รวม สามสิบสี่ กลุ่ม ที่ต่างตบเท้าเข้าร่วมสร้างสีสัน
และเป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรดที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดงานหนึ่ง
ทั้งยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก
นักร้องไอดอลชื่อดังมากความสามารถที่จะเข้ามารับบทบาทในการประชาสัมพันธ์เสน่ห์ของเกาะฮ่องกงในแบบที่นักท่องเที่ยวยังไม่เคยสัมผัสมาก่อน Um, if you uh, if you get a chance.
Sell like very traditional uh, Hong Kong food. So, um, can you say something to Thai tourists to come to visit Hong Kong? เอ่อเอ่อเราอยากจะบอกว่า เราอยากจะบอกว่า
Find me and bring me back home. การฉลองตรุษจีนในเกาะฮ่องกง
งถือเป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกสนานและถือ
เป็นการสร้างความสุขความอบอุ่นใจให้แก่ผู้ร่วมงาน

กับความประทับใจและความมั่นใจจากการ
ร่วมรับพรปีใหม่ในแบบชาวฮ่องกง
ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน